พี่กู้ภัยเขางานเยอะงานยุ่งจริง
ดูสิครับไปเจอกับพวกแขกที่ไม่ได้รับเชิญ
หรือว่าจอมโจรขโมยไก่
ก็ต้องไปจับแล้วครับ คุณหรือเปล่า
ไม่ใช่ผม เลิกจับแล้วไปหาซื้อตามห้างสรรพสินค้าเอา

แต่ว่าเจ้าโจรขโมยไก่ตัวนี้สุดท้ายสิ้นท่าเพราะตาข่าย

เลื้อยสยองโลก
ยาวสักกี่เมตรได้
สายยาง อะไรมันจะยาว

เมตรฝ่าเกือบสี่เมตร

งูเหลือมครับนอนแน่นิ่งอยู่ตรงตะข่ายนี่แหละครับ
ที่บริเวณบ้านเลขที่สองหกหมู่หนึ่ง
ตำบลท่าเรืออำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช
ค่ะคุณอารมณ์แก้ววิเชียนเจ้าของบ้าน
เล่าว่าตัวเองเลี้ยงไก่ไว้
ก็เลี้ยงเอาไว้ในร้าวปกติทั่วไป

ค่อยทยอยหายไปทีละตัวสองตัว
อย่างไร้ร่องรอย เอ๊

ก็เลยติดตะข่ายล้อมเอาไว้ที่บริเวณรอบๆเล้าไก่ จนเมื่อวานได้ยินเสียง
กับไก่ กระตากกระตากกระตาก ดิฉันว่าไอ้เหลือมเหลือมเหลือมเนี่ยคงไม่มี เขาไม่เก่งและฉลาดขนาดนั้นนะ ค่ะ เจองูเหลือมสิครับ ตัวเบ้อเริ่มเทิ่มมา ๆติดอยู่ตรงตะข่ายเนี่ย เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็เลยเร่งมาจัดการมันซะคืออย่าง โอ้จริง

ไปตัดตะข่ายเพื่อเอามันออกมาเสร็จปั๊บก็เอาไปใส่ถุงปุ๋ยแบบนี้
อืม เตรียมเอาไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ เอ้าสามารถจัดการได้สักทีนะ จ้ะ
แต่กว่าจะจัดการมาได้ก็ใช้เวลานานพอสมควร ยี่สิบ นาทีได้ฮะ
ยังไงซะก็จัดการได้เรียบร้อยแล้วไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
ก็สุดท้ายหาที่มาของการที่ไก่หายตัวไป
ได้แล้วเจอแล้วใครเป็นผู้ร้าย
ยังมีอีกหนึ่งภารกิจที่ต้อง ไปติดตามมันคืออะไรไปดูกันฮะ ค่ะ

จับได้แล้วเป็นยังไงเล่า

มาตอนดึกมาตอนยามวิการแหมวุ่นวายจริงเจ้าตัวนี้ทำพี่กู้ภัยเขาต้องมาไล่จับ
แล้วจับตอนกลางคืนมันจับยากนะ มันมืดมืดดำด้วยสิ มองไม่ค่อยเห็นนะ
วันหลังมาตอนกลางวันสิจะได้จับง่าย จริงมันอาจจะมากลางวันแล้วแหละ
มันไม่น่าจะมากลางคืนมันน่าจะมากลางวันแล้วหลายวันหรือเปล่าก็ไม่รู้
เกิดอยู่ที่โคราชนครราชศรีมานะครับที่บริเวณสารกลางจังหวัด
นครราชศรีมานี่แหละเนี่ยที่บริเวณนี้คือเจ้าหน้าที่เขาไปเห็นไง
ว่ามันมีตะคุ่มตะคุ่มปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเฟี้ยวไปก็เฟี้ยวมา
อยู่แถวพุ่มไม้ก็เลยไปตามเจ้าหน้าที่กู้ภัยมา
ก็เป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิสว่างเมตตาธรรมสถานของนครราชศรีมา
เขาได้รับแจ้งเหตุว่ามีตัวเงินตัวทองมันคลาน
ก็ไปแอบซ่อนอยู่บริเวณนี้ ก็ซ่อนอยู่พักใหญ่
กว่าจะจับได้โอ้โหดูสิครับก้มเงยเอา
เขาเรียกว่าอะไรอุปกรณ์ที่เป็นไม้ ไม้ที่มีบ่วงไหมแม่
ใช่ครับ ทิมแทงสุดท้ายก็จับได้
ไอ้เจ้าตัวเงินตัวทองนี่ก็ต้องรีบขอโทษเลย
ขอโทษที่ฉันเก็บซ่อน
ตัวเองเอาไว้อยู่ในพุ่มไม้
เพลงอะไรของคุณ
ขอโทษขอโทษที่มาตอนนี้
ขอโทษที่เข้าไปเป็นมะเร็ง
อันนี้ยังพอเข้าใจดิฉันว่านะ
ทีนี้นะมันทำเสียงขู่ฟู้
ทำเสียงยังไงอะ บอกว่าน่องขาบนผมนี่

เสียงอะฟู่แต่น้ำลายอะฟ่อมาก เอาคุณอยากฟัง คุณอยาก ฟอดเลยตอนนี้

ใช่แต่หันหน้าทางนู้นเวลาทำ เล่าแบบนี้แล้วกัน

ใหญ่อยู่เหมือนกันสักประมาณเนี่ยผมว่า

ประมาณสักเมตรหนึ่งอะเมตรกว่าได้เกือบสองเมตรเออ

ใช้ชีวิตของมันต่อไป
ถ้ามีเวลาเมื่อไหร่ก็มาที่สารกลางใหม่ช่วงกลางวัน